คุณเรืองไกรเคยเคยยื่นเรื่องสื่อของของคนอื่นไหมฮะ

เหมือนกัน ไหมแต่ละ เคสเหมือนกันไหมฮะ ศาลศาลศาลไม่
ศาลวางหลักเนี่ยต่างกันนะครับ
สมัยก่อนเนี่ย รัฐมนตรีเนี่ยต้องไม่คงไว้

ต้องมาถือหลังจากมีสมาชิกภาพ
นะครับอันนั้นรัฐธรรมนูญห้าสิบ
พอหกสิบเนี่ยศาลวินิจฉัยอีกอย่างหนึ่ง

แต่ว่าบทบรรยัติรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยไปห้ามตั้งแต่ผู้สมัคร

ถ้าจะกล่าวอ้างคำวิจัยของ
คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย
ทำไมไม่อ้างคำวิจัยสิบสองคดีตอนปีหกสอง
นั่นสารศาลเนี่ยตรงเลยนะ
อันนั้น ศาลอันนั้นศาลไหน ฎีกา เหมือนกัน อ่า มี ศาลฎีกาเลือกตั้งนี่แหละนั่นแหละ อืม ใช่
แล้วก็เลยเป็นเหตุให้ร้องกันไปร้องกันมาหกเจ็ดสิบคน

คือ สิบสอง คนแรกเนี่ยเป็น สิบสอง คนที่ประเภทว่า บริษัท บริษัทอื่นนะทำอย่างอื่นเลยนะแล้วทำไม ไม่เอาหลักฎีกาตัวนี้มาล่ะ
เป็นบริษัทก่อสร้างบริษัทขายเครื่องเขียนอะไรสารพัดนะ

มีวัตถุประสงค์หนึ่งในห้าสิบข้อ

น่ะ สี่สิบ ข้อสี่สิบข้อ เขียน ไว้ อ่าสี่สิบห้าที่ส่วนมาก เขาจะยกวัตถุประสงค์ยก แผง
คือเวลา จด บริษัทจดห้างหุ้นส่วนเนี่ย เขามีแบบสำเร็จ ให้ อ๋อ ใช่ นะฮะ อ่า
แล้วคนทั้งทำบริษัทเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกไม่ดู
เพราะใช้สำนักงานบัญชีสำนักงานทนายความเนี่ยไปจด

ถ้าคุณจะมีธุรกิจอื่นเนี่ยคุณก็จะจดข้อสิบ
คนที่คุยเนี่ยเคยจดไหม
เคยจดบริษัทเคยจดห้างหุ้นส่วนไหมผมถามหน่อย
ผมเนี่ยทำมาหมดทุกอย่างทั้งจดเลิกจดเพิ่มทุนจดมติพิเศษ
เพิ่มทุนลดทุนจดชำระบัญชีเราทำมาหมดแล้ว
นักบัญชีนักตรวจสอบคนที่มาพูดเนี่ย
ผมบอกว่าถ้าคุณอ้างฎีกาเนี่ย
แล้วคุณบอกว่าสารรัฐมนูลนะครับ
จะต้องไม่ทำให้เกิดผลประหลาดกระทบกระเทือนต่อความเป็นเอกภาพ

หนึ่งแปดแปดเขาเขียนหลักการของผู้พิพากษาหรือตุลาการ
ทำไมไม่อ้างรัฐธรรมนูญมาตรานั้น
สารตัดสินเนี่ยเวลาท้วงขึ้นไปเนี่ยเขาก็ยกเรื่องนี้
ตุลาการศาลเนี่ยนะครับผู้พิพากษาเนี่ย
ถูกร้องให้ตรวจสอบได้นะครับ

แต่เวลาเขาดูเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบเสร็จ

เกิดผลแปลกประหลาดอะไรอย่างนั้นอะ
ผมบอกถ้าอย่างนั้นทำไมไม่อ้างสิบสองคดีแรกล่ะ ใน

มองว่า มองว่า ยังไงคุณพิธาก็ผิดคือคือเอาเหตุผล

ผมร้องว่ามันผิดหรือไม่

กกตมีหน้าที่ส่งสารรัฐธรรมนูญ นะคะ

คุณพิธาจะบอกอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่านักกฎหมาย

คุณเรืองไกรก็จะแย้งว่าเนี่ยมันมีเหตุผลแบบนี้แบบนี้หนึ่งสอง
ใช่ถ้าจะแย้งก็ส่งส่งกรกตไปสิ

เริ่มมาพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยนะครับ
ในประเด็นเนี่ยสังเกตไหม
ผมไม่เคยยืนยันคำร้องของผมว่าเขาผิด อืม
นะครับ หลักการเนี่ยแต่คนที่มามาวินิจฉัยบอกว่าเขารอด

แล้วในพยานหลักฐานในคำร้องต่าง
ที่คุณคุณเรืองไกรไปรวบรวมมาแล้ว ไปดูมา

ผมบอกให้กรกตไปเรียกพยานหลักฐาน
ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร

เราไม่ได้บอกว่าให้ไปขอจากบริษัทไทย พี บี เอส ไปขอจากบริษัท เอ็ม คอท นี่
ก็เหตุมันเกิดที่นี่เราก็บอกว่าให้ไปแฝงหาข้อเท็จจริงมา
แล้วก็มาชั่งน้ำหนักพยานให้ผู้ถูกร้องมาแก้ข้อกล่าวหา
แต่มันมี คนหนึ่งก็เชียร์ก็บอกเอาเอาผมว่าไม่ผิด
คนที่ไม่เชียร์ก็บอกมันผิด ผมว่าไม่เป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
มันไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเขา นะครับทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ย
เราก็รอดูว่ากกตจะกำหนดประเด็นยังไงผมร้องปปชผมก็ไม่ได้ไปบอกว่า
ตกลงร้องกี่ประเด็น ร้องเรื่องความ เป็นส อ่า นะครับ เอา หลักๆนะ
วันที่สมัคร นะครับถือหุ้นสื่อลักษณะต้องห้าม เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่
หรือพรพสสมาตราสี่สิบสองวงเล็บสามหรือไม่ก็กฎหมายผมเป๊ะหมด นะ อ่า
ครับ แล้วก็บัญชีนายกชอบหรือไม่ เพราะถ้าถือเนี่ยมันโดนสองเด้ง
สองอย่างแล้วนะ อืม เพราะว่าคุณพิธายื่นบัญชีนายกด้วย
คนอื่นไม่ได้ยื่นเนี่ยไม่มีหุ้นเนี่ย นะครับในก้าวไกลมีอีกก็ครับ
กี่คนอะ ทำไมผมไม่ยื่นก็ผมไม่มีข้อเท็จจริงที่จะไปร้องเขา อืม
สองเมื่อเห็นว่าคุณบอกว่าคุณยื่นตั้งแต่ปีหกสองยื่นเพิ่ม ผมก็ยกขึ้นมากลางว่าบัญชีปปชที่ผมถืออยู่ไม่มี
คุณก็บอกอ๋อเพิ่มเติม เพิ่มเติมไม่เป็นไรครับ ถามว่าพอเพิ่มเติมแล้ววันนี้คุณมาบอกว่าผมสละ
พอคุณสละผมถามว่าคุณยื่นเพิ่มเติมทำไม ก็คุณอธิบายความว่ามันไม่ใช่ของผมตั้งแต่แรกแล้วคุณไปยื่นเพิ่มเติมทำไม
มันขัดแย้งกันเองถูกไหม นะครับแล้วก็พอคุณพูดถึงเรื่องนี้ อ่าทีนี้ ครับ
ศาลตัดสินคุณนารินว่าผิด ปีหกสอง คุณพิธาปรากฏพยานหลักฐานทางทางทะเบียนผู้ถือหุ้น
ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนจำกัดให้สันนิษฐานว่าถูกต้อง ผมก็ร้องต่อว่าหกสองก็ขาด
คุณสมบัติด้วยใช่ไหม ย้อนไปถึงหก ก็ต้องย้อนสิ
ก็ความผิดมันเกิดตั้งแต่ตอนนั้น ถูกไหมครับแต่เดิมเนี่ยเราเห็นแต่ตรงนี้ใช่ไหม
พอคุณอธิบายความว่าโอ้ผมรู้ตั้งแต่ปีหกสองแล้วผมไปยื่นป ปช. อ่า
เอาผมก็ต่อให้เลย ใช่ไหมเหมือนวันนี้คุณบอกว่าคุณมีหุ้นตัวอื่นอีก อ่า อืม
ผมก็ขยายผลเนี่ยหลักของนักตรวจสอบก็ขยายผลอยู่แล้ว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง